ตกลงข้างทางที่ถนนสุขุมวิทย์จังหวัดตราด
เจ้าหน้าที่ก็นึกว่าเป็นอุบัติเหตุธรรมดาลงไปช่วย

ปรากฏพบว่าที่หลังรถกระบะ
มีอาวุธสงครามเต็มไปหมดเลย
เขาดัดแปลงเป็นที่ซ่อนอาวุธสงคราม

ก็พบว่าเป็นขบวนการ
ลักลอบขนอาวุธสงคราม

เรื่องนี้นะคะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ

ผู้ร่วมขบวนการการขนอาวุธสงคราม

โดยบอกว่าไม่เชื่อว่าผู้ที่ขับรถนะคะ

พันธาอากาศเอกพระคินเดชพงศ์

เมื่อวานคุณดูการแถลงข่าวสิ

ตำรวจเพียบแล้วก็อาวุธสงครามเพียบ

พลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุลรองพบ

ปืนกลขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร สี่ กระบอก

จำนวน สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นัด

ที่พันธาอากาศเอกพระคินเดชพงศ์

ขับมาประสบอุบัติเหตุตกข้างทางค่ะ
ที่ถนนสุขุมวิทย์บ้านคลองสน

ซึ่งอาวุธสงครามทั้งหมดผลิตที่รัสเซีย
ไม่มีใช้ในราชการของไทย

จะเอาไปขายต่อให้กับชาวพม่าที่ชายแดน

ทำแบบนี้มาแล้วสามครั้ง

ไม่มีผู้ร่วมขบวนการแล้วก็ปฏิเสธ
ที่จะตอบคำถามถึงขั้นตอน
และวิธีการซื้อขายด้วย
ส่วนป้ายตรากงจักรปลอม

บอกว่าไปซื้อมาจากร้านขายของ

ก่อนที่จะนำมาติดรถกระบะ
ของตัวเองเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวก
ในการลักลอบขนอาวุธสงคราม

ไม่เคยถูกตำรวจตรวจเลยนะคะ
บอกว่ามีพลตรีนายหนึ่ง
ซึ่งเป็นผู้ที่ออกบัตรให้

งานด้านการข่าวที่กรุงเทพมหานคร

ฟังเสียงรองพบตรค่ะ
ก็ยอมรับนะว่าเอาของหนีภาษีเข้ามานะครับ อืมนะครับ แล้วก็มีใครร่วมบ้าง
ไม่มีครับ ยังไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วทำได้ไงอะ
ก็ต้องมีคนซื้อสิครับเอาไปขายมันก็ต้องร่วมกันดิ
ไปขายให้ใคร ผมขายฝั่งพม่าครับ ฮะแล้วใครเป็นนายหน้าติดต่อ
พูดพม่าเป็นนะ เขาบอกเขาพูดไทยได้ครับ
ซื้อซื้อขายกันที่ไหน ที่แม่สอดครับ ที่แม่สอดนะครับ
เคยเคยอยู่กรมนหรือไง เคยไปช่วยงานเฉยๆครับ ฮะ เคยไป
มีคำสั่งเหรอ ไม่ครับไลน์เขาแต่ก่อนนี้เคย
ไม่ใช่เคยมีคำสั่งเป็นทางการเลยให้ไปช่วยงานที่สวนลื่น
มีไหม มีคำสั่งกองทัพไหม ไม่มีครับ ไม่มีครับ
หรือมีคำสั่งของแม่ทัพไหม เออไม่มี ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วคุณไปทำบัตรได้ไง ฮะ ผมไม่ได้ทำเอง
แล้วทำมาให้ผม ใครทำมาให้คุณน่ะ สมัยท่านเป็นรองผู้ว่า
ตามบัตรนะครับ ใคร ชื่ออะไร พลตรีนะครับ พลตรีอะไรอะ
นพรัตน์ครับ แป้นแก้วครับ นพรัตน์นามสกุลอะไร นพรัตน์แป้นแก้ว
ทำบัตรมาให้คุณ ทั้งที่คุณก็ไม่เคยอยู่เนี่ยนะครับ
ทำมาเพื่ออะไรครับ ผมก็ทำไว้ตอนนั้นไปช่วยงานท่าน
รายงานข่าวในกรุงเทพเฉยๆครับ
พลตำรวจเอกศีวราระบุนะคะบอกว่าจะแจ้งข้อกล่าวหาในคดีปลอมแปลงเอกสารทางราชการและใช้ป้ายทะเบียนปลอม
ลักลอบขนเข้าสินค้าหนีภาษีพร้อมสั่งการให้ขยายผลเพิ่มเติมค่ะ
เพื่อที่จะไปสืบหาผู้ร่วมขบวนการการค้าอาวุธเถื่อนแบบนี้ ยืนยันให้ได้ภายในสัปดาห์นี้นะคะ
เพราะเชื่อว่าพันจ่าอากาศเอกพคินไม่น่าจะดำเนินการได้เพียงคนเดียว
โดยยืนยันว่าอาวุธสงครามที่จับกุมได้ในครั้งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง และก็ไม่เกี่ยวข้องกับเหตุระเบิด สาม จุดในกรุงเทพมหานครนะคะ
ขณะที่พูดถึงเรื่องของบัตรกอรมน พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบกในฐานะเลขาธิการคสช.อ่าฮะ ก็ได้กำชับ
เน้นย้ำในเรื่องของด่านตรวจต่างในพื้นที่ชายแดนให้มีความรัดกลุ่มมากขึ้น
ยานพาหนะทุกประเภทไม่เว้นแม้แต่รถของทางราชการหรือว่ารถส่วนบุคคลที่นำป้ายสัญลักษณ์ของทางราชการมาติด
เพื่อที่จะอำพรางและเร่งสืบค้นหาผู้ที่เกี่ยวข้องกับอาวุธสงครามต่อไป
รวมถึงพูดถึงเรื่องของบัตรกอรมนที่พันจ่าอากาศเอกพคิน
เอามายืนยันบอกว่าไม่เคยออกให้
แม้ว่าจะเคยทำงานที่กอรมนเป็นการข่าว
ภายในกรุงเทพมหานครก็จริงค่ะ